อีกหนึ่งความภาคภูมิใจที่จะพาคุณผู้ชมไปดูก็ยังอยู่ที่ภาคใต้

พาไปดูเมนูแปลกเมนูโบราณ
ที่พูดได้อย่างเต็มปากว่าถ้าใครได้ลองแล้วนะคะ

โอ้ยรู้จังห้อยรอยจังฮู้

คุณชนะ สุดยอดมากเลยค่ะ
คุณร้องแบบนี้แสดงว่าคุณต้องรู้แน่ว่าเมนูที่ดิฉันจะพาไปดูเนี่ยมันคือนี่เลย

อ่าข้าวหลามที่เราคุ้นเคยว่าหน้าตามันเป็นแบบ
ก็คือมันจะใส่ข้าวเหนียวใส่กะทิใส่ถั่วก็ว่ากันไปใช่ไหมคะ
แต่นี่ค่ะจะใส่ปลาดุกลงไปในกระบอกข้าวหลามกระบอกไม้ไผ่นี่แหละ

เป็นเมนูเด็ดขึ้นชื่อเป็นเมนูพื้นถิ่นหากินยากนะคะ
อยู่ที่อำเภอกระโปรงจังหวัดพังงา
เขาขายอยู่ที่ตลาดสีเขียวในม่านหมอกนะคะ
บอกเลยว่าเด็ดจริงเด็ดตั้งแต่กรรมวิธีการทำเลยค่ะ
วิธีการก็คือว่าจะเริ่มนำปลาดุกมาผสมกับพริกแกงและสมุนไพร
เนี่ยค่ะจากนั้นก็ยัดลงไปในกระบอกไม้ไผ่นะยัดเข้าไปยัดเข้าไป
เสร็จแล้วก็เอาไปเผาบนเตาถ่านซึ่งเป็นถ่านอุ่นถ่านแบบไฟไม่แรงมากนัก
โอ้ยถ้าแรงเกินไปไหม้กันพอดี ใช่ค่ะมันต้องใช้ความร้อนเบาๆให้ค่อยๆระอุ
แบบนี้ ค่อยยอกนี่แหละค่ะ ย อ๋อภาษาถิ่นเขาใช้คำว่ายอก
ยอกยอกให้เนื้อปลานี้นะคะมันหลุดออกจากกล้าง

ทำไปเรื่อยค่ะจนสุกนะคะ

เนื้อปลาเนี่ยนะคะมันจะรวมกับพริกแกงและสมุนไพรอย่างเข้ากัน
ส่วนก้างเนี่ยก็จะหลุดไปอยู่ด้านล่างของกระบอกไม้ไผ่เนี่ย

พอสุกแล้วเรียบร้อยนะคะเข้ากันแล้วค่ะ
ก็เทลงใส่ภาชนะที่เราจะรับประทาน

ก็จะได้หน้าตาออกมาแบบนี้แหละค่ะ

ถูกต้องแต่ไม่มีไม่มีกล้าง
ให้มารบกวนใจในการรับประทานเลย
ส่วนรสชาติเหรอจ๊ะไม่ต้องพูดถึง
อร่อยจัดจ้านตามแบบฉบับของอาหารใต้นั่นแหละ
ยิ่งถ้าได้กินกับข้าวห่อใบเร็ดนึ่งแล้วนะ

เอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอมจริง
พูดเลยนะคะว่าปลาดุกยอกหรือปลาดุกหลาม

เป็นภูมิปัญญาของคนโบราณ

ต้องพูดเลยบอกว่ารู้จังห้อย

มันจะเนี่ยดูท่านในอำเภอก่อน

ท่านก็ยอกเองกับมือ
อกเสร็จแล้วก็ชิมมาก
อร่อยยกนิ้วให้แถมป้อนท่านภรรยาคนสวยด้วย
ทั้งยอกทั้งยิ้มเลยเชียว

มีความสุขอร่อยกันไปอิ่มท้องอิ่มสุขอิ่มใจ

ของการทำอาหารพื้นถิ่นแบบนี้ด้วย
จริงนะอย่างที่บอกผมเองไม่เคยทาน

เขาก็พูดอย่างนี้แหละว่าพอเทออกมาจากกระบอกไม้ไผ่แล้วเนี่ย
มันเหลือแต่เนื้อปลากับตัวพริกแกงที่มันผสมกัน
แล้วมันไม่มีกล้างจริงอันนี้เป็นอะไรที่มหัศจรรย์มาก
เพราะกล้างมันไปอยู่ตรงก้นกระบอกหมดแล้ว
เออมันไปกรองกันยังไงนะ
แต่ต้องบอกว่านี่คือภูมิปัญญาที่น่าจะสืบทอดกันเอาไว้
คุณผู้ชมเนี่ยค่ะเป็นเมนูพื้นถิ่นหากินยากจริง
ใครมีโอกาสก็ลองไปที่พังงาดูนะจ๊ะ
ไปที่ตลาดสีเขียวในมั่นหมอกอำเภอกระโปรงจังหวัดพังงาจ้า